ตอนนี้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจีนก็วิตกนะครับ
ในมาตรการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญ
ในขณะนี้ว่าจะทำลายธุรกิจ
หลังจากที่ยอดร่วงไปกว่าร้อยละ

เลิกการสำรองที่นั่งไปถึง หมื่นหกพัน ที่
ขณะที่วันชาติจีน หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้

ยังไม่มียอดจองเข้ามานะครับ
นายรณรงค์ชีวินสิริอำนวยนายกสมาคม

เข้ามาล่วงหน้าเพื่อเดินทางเข้าไทย

แต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีการจองเข้ามานะครับ
สาเหตุก็น่าจะเกิดจากความกังวลของชาวจีน
หลังจากมีกระแสข่าวปราบทัวร์ศูนย์เหรียญของภาครัฐ
ส่งผลให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจีน

กับการจัดกรุ๊ปทัวร์ในไทย เนื่องจากไม่มีความชัดเจนทั้งในเรื่องรถรับส่ง ราคาทัวร์รวมไปถึงคอมมิชชั่นต่างๆ ว่าจะยังมีอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ ล่าสุดการประชุมหารือกับสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ ตัวแทนสายการบินจีนหลายสาย
ไชน่า ไชน่าอีสเทิร์น ไชน่าเซาเทิร์น เซียเหมิน นิวเจน กำลังพิจารณาที่จะยกเลิกการจัดเที่ยวบินพิเศษเข้าไทยในช่วงก่อนแล้วก็หลังวันชาติจีน หลังจากที่ยอดขายตั๋วล่วงหน้าทำได้น้อย
ซึ่งคาดว่าจะสูงถึง สี่สิบ เที่ยวบิน

ยกเลิกการสำรองที่นั่งเที่ยวบินจากจีน
เข้ามาอย่างไทยระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สามสิบ กันยายนนี้
ไปกว่า หมื่นหกพัน ที่นั่งแล้ว
เช่นเดียวกับยอดจองกรุ๊ปทัวร์ของผู้ประกอบการ
ที่เป็นสมาชิกก็ลดลงกว่าร้อยละเจ็ดสิบในช่วงระยะเดียวกันนะครับ
หากการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญยังยืดเยื้อ
แล้วก็ตั้งราคากลางในการขายสินค้า
และบริการนำเที่ยวจริงที่สูงขึ้น
อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนเลือกเดินทางไปประเทศอื่น
เนื่องจากราคาทัวร์จีนมาไทยขนาดนี้อยู่ที่ สี่พัน หยวน
หรือว่าประมาณ สองหมื่น บาท พักโรงแรม สาม ดาว
หากราคาเพิ่มสูงถึง ห้าพัน หยวน

ก็จะใกล้เคียงกับราคาทัวร์ไปเกาหลีใต้
แล้วก็ญี่ปุ่นทันทีครับ